เธอจะอยู่กับฉันตลอดไป ไม่ว่าอีกนานแสนนาน
นานเท่าไร ไม่ลืมเลือนความทรงจำจะย้ำและช่วยเตือน
เราต่างผูกพันด้วยรักตลอดไป
ความทรงจำจะย้ำและช่วยเตือนเราต่างผูกพันด้วยรักตลอดไป